อยากให้คุณผู้ชมไปดูสองเพื่อนซีคู่นี้นะคะ
พี่ฮายอภพรแล้วก็พี่สุนารีค่ะ

เป็นคอลอตเตอรี่ตัวยงขนาดแท้ค่ะ

คิดดูนะคะขนาดยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีค่ะ
คนขายลอตเตอรี่แกเอาแผงมาเปิดบนเวที

มือก็ต้องจับไมค์ตาก็ต้องมองตัวเลขนะคะ
พูดได้คำเดียวว่าเพลงก็จะร้องลอตเตอรี่ก็จะซื้อ

และมีของฟรีฉันจะกล้า
ได้ทำในสิ่งที่รักไป

ฮายเนี่ยแกพูดบนเวทีค่ะบอกว่าโอ๊ยวันนี้ไม่มีสมาธิเลย
มันจะมามีสมาธิได้ไงคุณผู้ชมพี่เขาเอาเลขมากางเต็มเวทีค่ะ
หน้าที่ร้องเพลงก็ต้องทำสายตาก็ต้องสอดส่อง
อย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยค่ะเลขดังเลขเด็ดแกก็ขนกันมาดูนะคะ
พี่สุบอกว่ามีใครเคยเห็นแบบนี้บ้างไหมลองไปถามไปมีไหมเลขน่ะ
เมื่อสักครู่แกบอกห้าสามมีไหม ไม่มีนักร้องคนไหนทำแบบนี้ แล้วแกยังจำเนื้อได้เนี่ยยอมนะ
มีสองคนนี้เท่านั้นคุณผู้ชมที่ฉันดูไปก็ตาลายไปจดไม่ทันค่ะ
แล้วไม่จบบนเวทีค่ะเขาจริงจังไหมล่ะจริงจังจริงใจหลังเวทีก็มาเลือกต่อคุณผู้ชม
เห็นภาพแล้วอดแซวไม่ได้จริงนะคะไม่รู้ว่าค่าตัวร้องเพลงงานนี้มันคุ้มกับที่เสียลอตเตอรี่ไปหรือเปล่า
แต่ที่แน่คุณผู้ชมเราเป็นไทยรัฐทีวีเราเป็นบันเทิงไทยรัฐ

ที่ฉันจดไว้หมดแล้วจ้ะเมื่อกี้แม่สู่เลขอะไร
ซื้อไม่ต่ำกว่าเจ็ดใบนะพี่แจ๊คแล้วพี่แจ๊คจะตามไหวเหรอ
มีเทคติกแท็กติกขอให้ทุกคนรวยแล้วกันอีกสองวัน
ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยววันที่สิบหกมาลุ้นผลรางวัลกันละกันทางหน้าจอไทย